จะอุ่นหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน
เกี่ยวก้อยของฮักนานอยู่เคียงกันบ่ผ่านไม่ตี
คอยเสริมใจกันสร้างทุกวันให้เป็นวันดี

ตรวจทานได้ง่ายมากนะครับ บ่งบอกให้รู้เลยว่าตั้งใจจริง
ตั้งใจมากเลยน้องวินะเป็นไงเพลงแรกของร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ตื่นเต้นค่ะ ค่ะ ตื่นเต้นเนอะ ตื่นเต้นแต่นิ่งมากเลยเนาะ
วิ ขอให้วิโชคดีกับคำเฉลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับผ่านไปแล้วนะครับนักสู้ชีวิตของเราน้องวินะครับ
ร้องไปแล้วเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทและน้องวิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เต้นหลายก็ จำเนื้อเพลงจำ จำชื่อเพลงมันบ่ได้

เรียบร้อยค่ะเปิดประเดิมในเพลงแรกค่ะ
ร้องได้แบบนี้รับราคาหนึ่งหมื่นบาท
ชอบจริงเลยนะฮะเวลาที่ประกาศว่าร้องได้

ถ้าเป็นเพลงแรกเราชอบเห็นรอยยิ้มแล้วก็ความรู้สึก
ของผู้แข่งขันที่มันจะออกมาโดยอัตโนมัติ
ไปกระซิบอะไรคุณพ่อคะวิ

อืมแล้วทำได้ด้วย
ครับนะคะจากเพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับ

ไปแล้วเพลงที่ยากที่สุดของการแข่งขันคือเพลงแรกนะครับ

รถมอเตอร์ไซค์ชนกับปิกอัพครับ
คุณพ่อขับครับผม

ครับต้องตัดทิ้งมันเน่ามันเปื่อย

เนี่ยเขามีอายุการใช้งานของเขากี่ปีคะ มีไหมฮะ ประมาณห้าปีหกปี ห้าปีแล้วต
นี้เนื่องด้วยมันหมดอายุไปนานแล้วส่งผลอะไรกับขาจริงเรามั่งเวลามันเชื่อมต่อกัน
ถ้ามันหมดอายุมันก็ปวดครับเวลามันจะปวด ข้อข้างบน คุณพ่อ
ขอโทษลองเปิดให้ดูได้ไหมครับ

ใต้เข่า ใต้เข่า ครับใต้เข่า ระดับสาม ไปนะฮะ
ทีนี้ถ้าถ้าจะเปลี่ยนส่วนที่สึกหล่อคือต้องเปลี่ยนทั้งอันนี้เลยไหมฮะหรือว่า
เปลี่ยนทั้งอันครับ ครับ เปลี่ยนทั้งอันเลย
ในการใส่ในแต่ละวันยากไหมคะ
ก็น่าดูอยู่ครับเพราะว่าเวลาทำงานเราก็ยืนครับ

ก็ประมาณอย่างน้อยก็สี่หรือห้าชั่วโมงนะครับ

ก็เจ็บอยู่ครับ เวลาเราเดินถ้าข้างข้างล่างมันสึก
ข้างบนมันก็จะงัดที่ลูกที่เข่าเรา

เพราะว่าตัวเรื่องนี้มันก็หมด

คุณพ่อทำงานเห็นในภาพขับโฟล์คลิฟต์ ยืนขับด้วย ครับ

ถ้าจะต้องเปลี่ยนประมาณเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
ประมาณสองหมื่นสองหมื่นห้าน่าจะได้ครับ สองหมื่นห้า

มีตังค์ไหมจ๊ะพ่อสองหมื่นห้าเนี่ย
ต้องพูดถึงครับเวลาจะกินข้าวก็ยังไม่มีอยู่ครับ
คุณพ่อทำงานเป็นรายวันหรือรายเดือนคะ

หักค่าประกอบประกันอะไรออกก็เหลือเจ็ดพันกว่าครับ
เดือนนึงอะนะ คุณแม่ค่ะทำงานอะไรคะ
ทำงานเป็นแคทเชียร์อยู่ที่บริษัทยงสงวนนะคะ
ได้เงินเดือนเป็นไงคะคุณแม่ เท่ากันกับแฟนนะคะ

คู่หนึ่งสามีภรรยาประมาณหมื่นหก
เงินเดือนสองคนต้องจ่ายอะไรบ้างคุณพ่อ

แล้วมีหนี้ที่ต้องผ่อนใช้ไหมครับ

ประมาณเดือนละห้าหกร้อยครับดอก
ก็ยืมเงินกู้เงินเข้ามาทำนาตั้งแต่สมัยตาอยู่แล้วครับ
เรียกว่าได้ว่าหนักไปทางค่ากินล่ะ

แล้วเราต้องเอาตังค์ไปโรงเรียนไหม

ซื้อขนมห้าบาทเอาไว้ไปฝากน้องที่บ้านด้วยค่ะ

น้ำก็กินน้ำน้ำโรงเรียนเอาน้ำก๊อกเอา

มันจะยากสักแค่ไหนกับเพลงที่สองของวินะ

ครับก็มาถึงเพลงที่สองครับ

สองหมื่นบาทครับมูลค่าของเพลงนี้

เอาล่ะเพลงนี้มีรอยยิ้ม

ดีขึ้นกว่าเพลงแรกไหม

ความยากง่ายเท่ากันกับเพลงที่แล้ว

ท่าทางว่าเพลงนี้ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะครับ

ก็ถ้าคิดว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ในเพลงนี้จะสู้หรือหยุดครับ

ไม่ใช้ค่ะ

คุณพ่อทำงานได้เดือนละ

เกินกว่าคุณพ่อทำงานได้เดือนนึงเลยนะ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลง มาครับ

เพลง
คิดบ่ออกสิบอกใจยังไง
แนมเบิ่งใจอ้ายคือเป็นลายต่าง
เปลี่ยนไป นอกใจนาง

ง แงนเบิ่งฟ้าเบิ่งดาวสุคำน้องยังจำสองเฮานั่งเบิ่ง
ก็ได้แต่คิดฮอดคิดถึงเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเป็นคือเก่า
มาเจ็บใจแห้งย้อนถึกแทงข้างหลัง
อกหักจังจัง คือใจ สิขาด
ปาติโท เจ็บคักขนาด คือสายฟ้าฟาด คือนิยายน้ำเนา
คนที่แทงข้างหลัง ก็เป็นเพื่อนเรา
หมดคำสิเว้า
ย้อนถึกแทงข้างหลัง
จากวันนี้สิบอกใจยังไง บ่มีอ้ายมาเคยเดินร่วมทาง
หมดไปแล้วความฝันความหวัง ถือแทงหลังน้ำตาพังยาว
ขอบคุณค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต